มาดูเหตุการณ์ไฟไหม้รถเบนซ์นะคะ แต่ก่อนที่จะไฟไหม้เพราะรถเบนซ์คันนี้เข้าไปพุ่งชนท้ายรถวีออส
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาพิเศษนะคะคนขับทั้งสองคนบาดเจ็บเล็กน้อย
รถมันก็ติดอยู่แบบนั้นคนขับรถเบ้นลงมาเดินเข้าไปหาคนขับรถวีออสนะคะ
แล้วถือปืนไปด้วยลักษณะของการข่มขู่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอตำรวจจะว่ายังไงต่อไปนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนค่ะ

นี่เป็นภาพคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายไว้
อันนี้เป็นซากวีออสนะถูกชนท้ายคุณหายไปครึ่งหนึ่งเลยอะ
เพราะว่าคันที่ถูกคันที่มาชนเขาเป็นรถเบนท์เขาก็แข็งกว่านะ
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะแต่ว่ารถเบนท์เสียหายหนักเหมือนกัน
เพราะไฟไหม้ทั้งคันแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนกาญจนาพิเศษค่ะ
เข้ามุ่งหน้าบางแคร์ตำรวจสนบังเสาทง
ประสานรถดับเพลิงของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกทม.
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
ทะเบียนกรุงเทพด้านท้ายเนี่ยพังยับเยินนะคะ
ยุบเหลือครึ่งคันมีผู้บาดเจ็บสองราย
คือนายคมเกรดเกิดน้อยและนางสาวจัญญารัฐจำรูนสิริ
ทะเบียนกรุงเทพเหมือนกันสีดำจอดอยู่เลนขวา
สภาพกันชนด้านหน้ารถพังไฟลุกไหม้
ทั้งห้องเครื่องและภายในรถได้รับความเสียหายคนขับชื่อว่านายพรชัย
เริกวานิสกุลอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นเจ้าของเต้นรถมือสองแถว กาญจ นาภิเษกเป็น คนขับเด็กมันบอ กว่าโยนทิ้งกระบอกหนึ่งอะ
บาดแผลก็คือหัวคิ้วด้านขวาแตก
นอกจากนี้ในรถเจ้าหน้าที่ไปพบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
พร้อมเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
ที่อยู่ในรถจากคนรู้จักในย่านพุทธมนตรสายสอง
เดินทางกลับที่จังหวัดนนทบุรี
ปรากฏว่ารถของเขาจู่ด้วยความเร็ว
ส่วนรถของเขาเกิดไฟไหม้
แต่มีข้อมูลเพิ่มเติมพยานซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นทั้งหมด
เขาบอกว่าหลังจากเกิดการเฉียวชน
พอรถมันนิ่งแล้วตรวจสอบภายในรถแล้ว
คนที่โดยสารมาทั้งหมดบาดเจ็บเล็กน้อยพอพูดคุยกันได้
เปิดประตูรถออกมาเดินออกมาจากรถ
เอาอาวุธปืนออกมาข่มขู่ก่อนจะถูกตำรวจ
ไปที่สนบางเสาธง คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้นะคะ เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบปืนดังกล่าวมีทะเบียนถูกต้องค่ะ แต่ยังไม่ได้มีการโอนซื้อขาย
ไม่ยอมเป่าวัดระดับแอลกอฮอล์ด้วย
ตำรวจก็นำตัวไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนกรณีตำรวจบอกว่าส่วนกรณีที่คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ตำรวจบอกว่ายังเป็นเหตุการณ์ที่กล่าวอ้างอยู่นะคะ
ตำรวจจะตรวจสอบหาความจริงต่อไปค่ะ